อีกหนึ่งเรื่องไม่รู้ว่าอนาคตมนุษย์จะตกงานหรือเปล่า
เพราะว่าร้านสะดวกซื้อเตรียมเอาหุ่นยนต์มาเป็นพนักงาน

รับออเดอร์ได้ต้อนรับลูกค้าก็ได้

แล้วจะเกิดขึ้นในญี่ปุ่นอีกเจ็ดปีข้างหน้านะฮะ
ติดตามพร้อมกันกับคุณกนกรัฐโกวิชัย
ครับ หุ่นยนต์สีขาวยกแขนสลับไปมานี้กำลังโชว์ลีลาทำเกี๊ยวซ่าตามโภชนาการ โดยใช้ระบบ เอ ไอ อัตโนมัติ เป็นเทคโนโลยี ห้าจี และ ไอ โอ ที รูปแบบใหม่ ที่เตรียมนำมาใช้ในร้านสะดวกซื้อเพื่อความแปลกใหม่สนุกสนานของลูกค้า
เช่นเดียวกับคาราอาเกะคุงหรือไก่ทอดคาราโอเกะกล่องนี้
รอไม่นานก็เสิร์ฟไก่อร่อยๆมาให้รับประทานค่ะ
แต่ถ้าใครอยากรับประทานผักผลไม้สด
เพราะเทคโนโลยีจะประมวลผลแคลอรี่

ในอนาคตที่ประเทศญี่ปุ่นร้านค้าสะดวกซื้อนะคะ

แล้วก็เลือกรายการสินค้าให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ

แล้วตอบกลับมายังผู้บริโภค

สิ่งสำคัญที่สุดคือการใช้เทคโนโลยี
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สุดในการนำมาใช้งาน
แต่เป็นการส่งต่อข้อมูลจำนวนมหาศาลไปยังอุปกรณ์จำนวนมหาศาลในเวลาเดียวกัน
ท่องเที่ยวพาณิชยกรรมเกษตรกรรมอุตสาหกรรม
จะทำให้การผลิตมีประสิทธิภาพสูงขึ้น
สำหรับญี่ปุ่นคอนเซปต์นี้จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
หรืออีกเจ็ดปีข้างหน้าในร้านสะดวกซื้อลอสัน
จากปัจจุบันมีอยู่ หมื่นสี่พัน สาขาที่จะเน้นความสดสะอาด การบริการด้วยใจ
วิทยวัฒน์รัตนถ่ายภาพ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ทุกอย่างตอนนี้นะเรื่องราวในภาพยนตร์กำลังจะเกิดขึ้นจริงเรื่อย
หุ่นยงหุ่นยนต์ก็มาเต็มไปหมดเลย
ยืนขายของ อีกหน่อยมันก็จะมานั่งอ่านข่าวกับเรา

อย่าเพิ่งเลยนะคะอย่าเพิ่งสร้างเลยนะคะแบบนี้